กลับมาในช่วงนี้ยังคึกคักเหมือนเดิมนะครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปตลอดเที่ยวชมสิงสาราสัตว์กัน

อย่างแรกที่จะไปดูเขาบอกว่ามันใหญ่โต
เริ่มเทิมแถมมันรูปร่างกำยำอีกต่างหาก

แร็ดไหมคุณคุณว่าแร็ดไหม?

หมายถึงว่าเจ้าตัวนี้มันคือแร็ดครับน้องใบตองครับ

ก็คือเจ้าคลิกกี้อายุสามปีสามเดือน
และเจ้าซิลล่าอายุสองปีสามเดือน

ได้รับมาจากประเทศแอฟริกาใต้
ก็มาอวดโฉมให้กับนักท่องเที่ยวได้ชมกันที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว

ผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวก็เผยว่า
ปัจจุบันสวนสัตว์เปิดเขาเขียวมีรัดขาวเนี่ยมีห้าตัวแล้วนะครับ
เพศผู้หนึ่งตัวเพศเมียสี่ตัวครับ
ก็หวังว่าจะขยายพันธุ์ตามแผนพัฒนาสร้างลูกหลานเพิ่มขึ้น
ซึ่งเจ้าแร็ดขาวคลิกกี้และเจ้าซิลล่าเนี่ยนะครับ
ก็พร้อมให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ชมความน่ารัก
ที่ส่วนแสดงรัดขาวได้ทุกวันเลยทีเดียว
ขาวก็บอกหน่อยว่าเป็นสัตว์ที่สัตว์ใหญ่สัตว์บกที่ใหญ่ที่สุด
รองลงมาจากช้างถ้าลองลงมาก็คือช้างก็ใหญ่สุดถูกไหม
สัตว์บกที่ใหญ่ลองลงมาก็คือเจ้าแร็ดขาวนี่แหละเออ
เป็นไงล่ะความใหญ่โตของมันนะครับ
ในคลิปเนี่ยเห็นไหมลักษณะการกินของมัน
ริมฝีปากบนของแร็ดขาวจะเป็นรูปสี่เหลี่ยม
ไม่มีติ่งยื่นแล้วก็แหลมมาเหมือนกับแร็ดชนิดอื่น
เพราะว่าแร็ดขาวชอบที่จะกินย่าหรือว่าพืชที่อยู่ตามพื้นดิน
หรือว่าพุ่มไม้เตี้ยสูงกว่านี้กินไม่ได้แล้ว
ยุ่งเลย มันขึ้นไปกินไม่ได้ เป็นลักษณะ

ลักษณะแบบนั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถือว่านี่แหละครับได้สมาชิกใหม่มาสองตัว
ก็ให้น้องหนูเนี่ยเขาได้เรียนรู้ได้รู้จักกับสัตว์ต่างโดยเฉพาะ
ยิ่งรัดขาวนี่ไม่ได้มีอยู่ในประเทศไทยนะ
เราก็นำเข้ามาอีกทีจากแอฟริกาใต้นะครับ
ซึ่งจริงแล้วแร็ดเนี่ยเป็นสัตว์สงวนด้วยนะคะ
เพราะว่าสมัยนี้เนี่ยเราก็ไม่ค่อยเห็นแร็ดแล้วสายพันธุ์ต่างแล้ว

ก็น่ารักดีค่ะเป็นอีกหนึ่งมุมนะ
ให้น้องหนูได้ไปเรียนรู้เรื่องของสัตว์ต่าง
ว่าแต่ละสายพันธุ์เขามีรูปร่างหน้าตายังไง
มีวิธีการกินอาหารยังไงกันบ้างนะคะ